ให้แหวนไว้เพื่อแบบ เออแสดงถึงความจริงใจของเขาอะไรอย่าง
อันนี้คือตีตาจองไว้ ก็ก็
ก็ประมาณแสดงความจริงใจว่าเขาอะมองอนาคตกับเรานะอะไร
ก็ให้รับรู้ถึงความจริงใจของเขา
แต่ถ้า เราพร้อมเมื่อไหร่

มั่นใจพร้อมอะไรเงี้ยก็ค่อยบอก
เขา แล้วค่อย อันนี้มีทางก็ไอ้ความสัมพันธ์มันเริ่มมาจากตอนไหนเพราะเป็นข่าวปึ้งก็จะแต่งงานเลยเลย

ก็สัมพันธ์มันเริ่มมาจาก สักพักหนึ่งอะไร
พอเราเริ่มรู้สึกมั่นใจ

เพราะว่าอย่างน้อยเขาผ่าน step แล้ว

เขาก็บอกว่าเออเขาก็อายุไม่ได้น้อย

แต่เขาก็เป็นพูดว่าเออถ้าคบเล่นๆอะไรเงี้ย
เขาไม่อยากคบเขาเขา

ก็ขอให้มันจริงจังอะไรเงี้ยตั้งแต่แรก

คือถามว่าเรื่องระยะเวลา

เราให้ความสำคัญมากๆว่าเฮ้ยไม่ได้

จากนู่นนี่ พอเวลาประสบการณ์ผ่านไปอะเรารู้สึกว่าเรื่องระยะเวลามันไม่ใช่คำตอบ
คำตอบคือหลังจากนี้เราจะอยู่กันได้หรือเปล่า

เพราะว่าเราเองเราก็เคยที่แบบว่ารู้จักกันมานานเพราะฉะนั้น

เอาจริงไอซ์รู้สึกว่า อาจจะระยะเวลาไม่นานนะ
แต่เรามีทั้งความสุขแล้วก็ผ่านเหตุการณ์อะไรที่เราจะต้องวัดใจกันว่า
เราจะจับมือกันต่อหรือว่าเราจะปล่อยมือ
ซึ่ง อันนี้สำหรับเราเรารู้สึกว่าทุกคู่อะก่อนที่จะแต่งงาน
มันต้องมีทั้งสุขและทุกข์ของไอซ์ถือว่าไอซ์เจอประสบการณ์ที่ให้เราได้เห็นเขาในมุมกว้างอะเร็วขึ้น
ได้เห็นการตัดสินใจของเขาเวลาที่เจอปัญหาเป็นยังไง
ซึ่งไอก็คิดว่าโอเคทุกคู่อะการแต่งงานเนี่ยว่ามันมีความเสี่ยงหมด
อย่างไอเองไอรู้สึกว่าไม่ว่าแต่งงานกับใครรู้จักมานานหรือว่าเพิ่งรู้จัก

มันอยู่ที่ว่าคนนี้เรามันคุ้มความเสี่ยงที่เราจะแบบเสี่ยงหรือเปล่า
และเมื่อกี้ที่ไอซ์บอกว่าผ่านด่านมามันต้องมีด่านอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเออคนนี้แหละ ก็
เหมือนมันจะง่ายแต่จริงๆแล้วทั้งไอและเขาอะยาก
จริงนะคือตัดเรื่องแบบความรวยความอะไรไปเลยนะ
คนที่จะมาอยู่ข้างไอได้เนี่ยไอว่าหนึ่งต้องมีความเป็นผู้นำ
จะต้องเป็นคนที่เอาไอซ์อยู่อะแล้วไอซ์คิดว่าข้อเนี้ยยากกว่าหาคนรวยอีก
ถูกไหมแบบคือเราก็เราเองก็ยอมรับว่าเราเองก็เป็นคน
บางครั้งก็ยังมีความดื้อมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าหาผู้ใหญ่ที่แบบเขาค่อนข้างที่จะ พูดอะไรแล้วเราเชื่อ
เรารู้สึกว่า เราไม่เคยรู้สึกว่ามั่นใจแล้วอยาก มองมันมองเห็นภาพว่า

เหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรามองเห็นภาพว่าคนนี้จะเป็นหัวหน้าครอบครัวเราได้ ก็
การตัดสินใจค่ะทุกปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราเจอปัญหาอะไร
เรารู้สึกว่าหรือคำแนะนำคำแนะนำเรื่องการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
ติเราจะแบบ อยู่ไม่รู้หรอกหรืออะไรเงี้ยเป็น
คนที่ดื้อเราจะชอบแบบ ก็โตมาขนาดนี้เนอะ
เพราะเราทำงานมาด้วยตัวเองเราโตมาด้วยตัวเอง
มีทุกอย่างวันทุกในทุกวันนี้ด้วยตัวเองทำให้เรารู้สึก
เราชอบอะไรในตัวเขาที่เรารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้แหละเป็นผู้นำในชีวิตเราได้ถ้า
คนนี้เหรอหนึ่งเลยเขาเป็นคนรักครอบครัวมาก
ซึ่งไอรู้สึกว่า ผู้ชายพื้นฐานต้องเป็นคนที่รักครอบครัวและเขารักครอบครัวมาก
เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า
เออมัน มันไอคนที่คำพูดว่าเคมีตรงกันอะมัน
เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเคมีอะไรซึ่งเขาเองก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
แต่ข้อดีที่เขามีอะมันถูกใจเราเอ่อข้อเสียเรามองมองแล้วเราดันเข้าใจเขาอะ
อันนี้แก๊งเพื่อนๆช่วยดูมาเอมมี่ชมพู่หรือว่าช่วย
ถามว่าทุกคนช่วยดูไหมก่อนที่ไอจะเลือกตัดสินใจคนคนนี้เนี่ย
เป็นคนเลือกเองเพราะว่าให้ใครมาสแกนให้ไอซ์หรือแบบมาเลือกให้ไอซ์
แล้วถ้าไอไม่เลือกอะก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคนที่จะมาอยู่ข้างกายเรา
เรารู้ว่าแบบเราเองก็ ไม่ได้ง่ายนิสัยโดยส่วนตัวคนที่จะมารับเราเข้าใจเรา
ไม่ใช่แบบคือเขาเองก็ต้องรับเราได้นะไม่ใช่เรารับเขาได้คนเดียว
มีข่าวนี้รู้สึกเสียใจว่า มันควรจะเป็นข่าวน่ายินดี
แต่ทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ ซึ่งไอซ์เองก็มีคำตอบซึ่งถ้าคน ต้องการ
ไอ้ว่าคนเราเดี๋ยวนี้ไปให้ความสำคัญว่าถ้าเป็นไฮโซจะต้องนามสกุลนี้จะต้องออกงานแบบนี้จะต้องเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ย
ซึ่งไอก็ไม่เคยบอกว่าแฟนไอเป็นไฮโซไอก็บอกว่าอยากให้เรียกเขาว่าเป็นนักธุรกิจ
แต่บังเอิญว่าอาจจะมีคนสงสัยก็เลยไป search ดู แล้วไม่ เจอ อะไรเงี้ย ใน Google อ่า
ก็เลยบอกว่าเขาเป็นกำมะลอ ซึ่งอันเนี้ยก็อยากให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีคนอีกเยอะที่แบบเขาอาจเขาอาจจะอยากแบบ prove ตัวเองได้ด้วยนามสกุลตัวเอง
ไม่ต้องแบบใช้นามสกุลมาเป็นแบบใบเบิกทาง เพราะฉะนั้นคือถ้ามาถามไอซ์อะไอซ์ก็จะมีคำตอบให้ว่า เพราะอะไรทำไม search ไปถึงไม่เจอ
แต่ถามว่าก่อนที่ไอตัดสินใจคบหรือแบบเลือกที่จะแบบเปิดให้คนนี้เข้ามาได้ลึกขนาดเนี้ย ไอก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าเราไม่ใช่คนที่คบใครก็ได้ เราไม่ได้เป็นคนที่คบคนสุ่มสี่สุ่มห้าเลือกใครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ถ้าคนคนนั้นอะบอกว่าเป็นเพื่อนไอแล้ว ให้ข่าวแบบนั้นอะจริงๆ ถ้าเขามาถามไอไอก็จะมีคำตอบให้ว่า
เพราะเขาอะแบบอยากจะ prove ทุกๆอย่างได้ด้วยแบบตัวเองนามส อืม
ตัวเองก็เลยแบบอาจจะ search ไปแล้วไม่ เจอถามว่าเขาซีเรียสไหมเขาซีเรียสตอนแรกมันไม่มีใครชอบเพราะว่ามันควรจะเปิดตัวด้วยความ น่ายินดีถูกไหมเรื่องยินดีแต่มันกลายเป็นแบบ คิดว่าคนที่ให้ข่าว เป็นคน แล้วเขาซีเรียสไหมเพราะข่าวออกไปอะเขา น่า ยินดี

มันกลายเป็นแบบสมมุติตัวเขาเองเขาไม่ได้เป็นอยู่ในวงการ เขาเองเขาไม่รู้ว่าข่าวในวงการมีทั้งข้อมูลที่จริงและอาจจะไม่จริงได้ในการที่ลงข่าวไปอะไรเงี้ยเขาคิดว่าทุกๆคนที่อ่านจะต้องเชื่อแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่โชคดีค่ะที่แบบแป๊บเดียวมันก็แบบมีการแก้ข่าวอืม
ว่าพอแป๊บเดียวออกมาก็เป็นเจ็ดข้อที่เขาดูรวยมากที่สุด เรารู้สึกไงกับตรงนี้ที่บอกมีไอ้นั่นคันเดียวในประเทศ
เรื่องของภายนอกอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่แล้วอะไร

คนเราอะเนาะมันก็ต้องผ่านจุดที่แบบว่าเอออาจจะมีความชื่นชอบอะไร

เรื่องเรื่องอะไรพวกเนี้ยเขาค่อนข้างแบบไม่ได้เล่นไม่ได้สะสมไม่ได้สนใจ

ที่ที่เป็นข้อๆมาที่ว่าเขามีนั่งรถคันเดียว
มีใช้มือ ถือรุ่น นี้ที่ว่าแบบคืออะพยักหน้าก็พอ
คือมันเป็นมันเป็น รายการที่เขาไปออกที่เกาหลี

แล้วนะวันนี้เขาทำธุรกิจอะไรยังไงจะได้

ก็คือที่บ้านเขาทำธุรกิจที่เช่าที่ดินเป็นระยะยาว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีธุรกิจ Honda บ้านใหม่

ไม่พี่ถามหน่อยทำไมในวงแวดวงสังคมถึงเขาถึงไม่ค่อยออกหรือว่ายังไง เออ

เขาโตเมืองนอกแล้วเขาก็กลับมาเมืองไทย

เขาไม่ใช่แก๊งปาร์ตี้เขาห่างไกลจากตัวตนของไอม

กับนัก นักธุรกิจที่เพื่อน เพื่อน เพื่อน ห้าที่เรา รู้จัก หรือหรือแก๊ง
ห่างไกลมากแล้วก็แบบเขาบอกว่าเวลาไปเที่ยวทำไมต้องบังคับให้หมดแก้ว
อะไรอย่างเงี้ยคือคือเอาจริงๆเขาก็พอตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจในแบบเขา

ซึ่งเขาบอกคุณก็ไปเที่ยวดิผมไม่ได้ว่าอะไรคุณแต่อย่ามาบังคับให้ผมต้องเที่ยวด้วย
ซึ่งถ้ามีถ้าถ้าเขาอยากไปเขาไปแต่เขาก็ไม่ใช่คนที่แบบนอนดึก
แล้วเขาก็แบบรู้สึกว่าไม่รู้จะคุยอะไรอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
เขาก็เลยเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าคนเราอะอย่าไปวัดอะไรกันเรื่องภายนอกมากมายอะ
ซึ่งไอเชื่อว่าไม่ไม่ได้หมายถึงแฟนไอนะ หมายถึงคนทั่วไปในประเทศไทย
เชื่อว่ามันมีคนจริงอยู่เยอะที่เราไม่จำเป็นที่ต้องรู้จักเขา
แต่ข้อมูลบอกว่า เขาเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วถูกไหม
ค่ะเรื่องการแต่งงานก็คือเขาเคยอยู่เมืองนอกใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็กลับมาที่ประเทศไทยพร้อมแฟนต่างชาติ
แล้วก็เพื่อให้การอยู่ในประเทศไทยแบบอย่างง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเขา

เป็นงานแต่งไหมคะ อะไรนะคะ

ตอนนี้คือจบกันไปเรียบ
ใช่ก็คือสุดท้ายผู้หญิงก็คือเป็นเรื่องของเขาแล้ว
ค่ะก็ผู้หญิงก็กลับประเทศไปก็เลยไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มีงานไม่ได้ผ่านการแต่งงานแบบอย่างนั้น นะคะอืม แล้วเขาอึดอัดไหม กับการที่เป็นข่าวกับเราหมายถึงว่าคนก็ แฉเขาหรือว่า พูดถึง คือเราก็โอ เค อาจจะเป็นแบบ นอก ไม่ค่ะเป็นครอบ

พร้อมเมื่อไหร่ไอค่อยบอกเขา อ๋อเหรอ ก็ โอเคเอา จริงๆ เราแบบ แต่ดูเหมือนไอพร้อมมากแล้วนะ ไม่ดูไอดู ไอเหมือนไอรู้สึกว่าโอเคอะ
จริงแบบตอนแรกที่เขาให้ยังไม่พอ

แล้วคนเราตอบไปว่าขอประโยควันนั้นเลย
เพื่อนๆ แล้ว เซอร์ไพรส์สองคนแล้วคนเราตอบ ไปว่า ขอประโยควันนั้นเลย ลืม เออ ไม่มี ไม่มีอยู่ อยู่สองคน เออ เออต้องจำได้เอา
จริงนะไอ้คำที่บอกว่าหูดับอะมันหูดับจริงๆ
แต่เขาก็บอกว่าแบบนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าแบบ
ให้เพื่อเป็นเครื่องหมายการันตีความจริงใจนะ
ไว้ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่ ค่อยบอกเขา
แล้วเขาถามว่าจะรับความจริงใจนี้ไว้ไหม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

คนเราเรื่องเวลามันไม่ใช่คำตอบ

ว่าจะอีกกี่เดือนกี่ปีถึงจะยอมให้คำตอบ แอว่า

ถ้าสมมุติแบบมันก็ไม่ได้รีไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าเกิน

เขาไม่ได้ดูดวงไม่ได้ดูเลิกไม่ได้อะไร
รู้สึกว่าชีวิตรักของเราที่ผ่านมามันค่อนข้างที่ยาวนาน
เออ แต่อันนี้มัน มันลงตัวสัก ที ไม่ประสบความสำเร็จแต่อันนี้คือแบบ ว่ามาปุ๊บปั๊บใส่ฟ้าแล้วอ้าว มันก็คงต้องมีวันของเราบ้าง

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปจะได้เห็นรูปคู่บ้างไหมคะ รูปคู่เหรอคะ?

เพราะว่าจริงๆ เรามี ไอ จี ส่วนตัวไง เราก็เลยเอารูปคู่ลง ไอ จี ส่วนตัวไปอะไร
มันก็เลยแบบไม่ได้มาลง ไอ จี private เอ้ยแบบ เออ
ว่า ไอ จี ของเรา คือเรา มีไอจี คู่ แต่เราไม่ติด สอง อัน

ก็เลยเหมือนมีรูปถ่ายรูปคู่ปกติค่ะ

เราก็เลยแบบโอ้ไม่เป็นไรค่ะ สาธารณะสิ แต่เราแต่เราไม่

ถามว่าตอนแรกเห็นเราก็ตกใจ

ตอนแรกก็แบบเห็นภายนอกแล้ว ตกใจเออ

เออโชคดีจังเลยที่เราไม่ดูคนจากภายนอก

เร็วหรืออะไรเพราะเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำ